ขับรถตามประกบยิงนายช่างโยธา
ซึ่งเป็นนายช่างโยธาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่

ตำรวจเขาตั้งปมเอาไว้สองเรื่องด้วยกันนะคะ
ก็คือขัดแย้งเรื่องการทำงานแล้วก็เรื่องชู้สาวค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายทุ่งใหญ่ลำทับหมู่ที่ สี่
บ้านควนเขี้ยมในตำบลกุแหละอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

มีคนร้ายขับรถกระบะตามประกบยิงนายมนตรีอุปลาหรือว่าไข่
อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี มีตำแหน่งเป็นนายช่างโยธาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่
ทะเบียนกไก่คควาย แปดเก้าเจ็ด จังหวัดตรังค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจพร้อมชุดพิสูจน์หลักฐานและแพทย์นิติเวชก็ร่วมเข้าตรวจสภาพศพนายมนตรี
ซึ่งนั่งอยู่ที่เบาะด้านคนขับ
ถูกกระสุนปืนเจาะเข้าที่หน้าอกด้านบนขวาแล้วก็ด้านซ้ายอย่างละหนึ่งนัด
และที่จุดที่นิ้วมือด้านซ้ายอีกหนึ่งนัด
ส่วนสภาพรถบริเวณกระจกด้านหน้ามีรอยกระสุนปืนลูกซองเป็นรูพรุน ยี่สิบ รูค่ะ
และกระจกด้านซ้ายยังมีรูอีกสองรู
จากนี้พบปลอกกระสุนปืนลูกซองแล้วก็หมอนรองกระสุนปืนอีกจำนวนนึง
ตำรวจเขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ผู้ตายมาช่วยตกแต่งสวนไม้ดอกที่ร้านกาแฟ
จากนั้นก็ชวนเพื่อนอีกสี่คนมานั่งดื่มเบียร์กัน

เพื่อไปหาผู้หญิงคนนึงที่เขาคบหาพูดคุยกันอยู่
กระทั่งมารู้ภายหลังค่ะว่าผู้ตายถูกยิงจนเสียชีวิต
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน
ใช้รถกระบะไม่ทราบยี่ห้อและทะเบียน
ขับตามประกบก่อนที่มือปืนที่นั่งอยู่ที่กระบะด้านหลัง

ยิงเข้าใส่ด้านกระจกหน้ารถแล้วก็ขับรถหนีไป
สาเหตุนะคะตำรวจตั้งปมเอาไว้สองประเด็น
เรื่องแรกคือเรื่องความขัดแย้งในการทำงาน

ซึ่งเจ้าหน้าที่ให้น้ำหนักไปในเรื่องของชู้สาว
เพราะว่าผู้ตายมาติดพันกับหญิงสาวคนหนึ่งในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่ค่ะ
ล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูทรทุ่งใหญ่แล้ว
มาประชุมกับชุดสืบสวนสอบสวนเพื่อวางแผนแกะรอยตามล่ามือปืนรายนี้
แล้วก็จะหาสาเหตุการสังหารนายช่างโยธาอบจกระบี่คนนี้อย่างชัดเจนอีกครั้ง